แต่ว่าข่าวแรกวันนี้ไปดูความเห็นของท่านนายกรัฐมนตรี
ท่านไปตรวจงานก็ไปพูดโอ้เนี่ยทำประโยชน์เพื่อประชาชน
ไม่เคยทำประโยชน์เพื่อตัวเองเลยอะไรแบบนี้ที่พูดมากพูดเยอะ
เพราะว่าอยากให้รู้ว่าผู้นำเนี่ยคิดอะไรอยู่ อืมเอาคนก็รู้นะ
คือต้องบอกว่าก็ต้องยอมรับว่าท่านก็บอกความในใจออกมาให้คนได้รู้
เออ เปรยได้ว่าอยากจะลาออกอยู่แล้วเนี่ย เข้าใจชัดเจน
อืม ไปฟังกันหน่อยครับพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรี อีกแล้วเหรอ
นะฮะก็ลงพื้นที่ไปตรวจราชการที่สำนักงานส่งเสริมเศรษฐกิจดิจิทัล
แถวลาดพร้าวหรือว่าเขาเรียกว่าดีป้านะครับนะก็พูดถึงการบริหารประเทศ
ที่ห้าปีที่ผ่านมาเนี่ยนะทำเพื่อประชาชนตลอดไม่เคยหวังประโยชน์ส่วนตัว
ตั้งแต่เข้ามาบริหารประเทศไม่เคยสั่งให้รถขบวนเปิดสัญญาณไซเรนเลย
รวมไปถึงได้สั่งห้ามคอรมอห้ามเปิดหากไม่จำเป็นด้วย
เพราะเกรงว่าจะไปกระทบกับพี่น้องประชาชนตอนลงพื้นที่วันนี้
บอกว่ามีความสุขมากเลยมีความสุขจนอยากจะลาออกจากนายกไปเป็นนายกสตาร์ทอัพซะเลย
ไปฟังเสียงเขาหน่อยแล้วกันว่าเป็นยังไง
ห้าปีแก่ไปเยอะนะเนี่ยจริง จริงดูหนุ่มกว่านี้นะเนี่ย
ดีใจเห็นหน้าทุกคนเนี่ยฉันมีกำลังใจวันนี้
หน้าตาทุกคนกระตือร้นนะเราเห็นหน้าตาอย่างนี้กระตือร้น
คือมันน่าช่วยน่าทำ บางทีถ้าไปคนที่เขาไม่มีความสุข
บางทีเราให้เขาทำเขาทำไม่ได้ถูกไหมอย่าคิดว่าลุงเข้ามาเพื่อจะหวังผลประโยชน์
ลุงไม่เคยคิดเรื่องผลประโยชน์ถ้าถ้าผลประโยชน์แล้วลุงวันนี้ลุงกลับบ้านไปนอนแล้ว
ใช่ไหมนี่ลุงคิดถึงประโยชน์ของแผ่นดินจะได้อะไรกลับมาบ้าง พวกเธอจะได้บ้าง
แล้วเขาเดินต้องแต๊กเขาหันมามองหน้าลุงไง

ห้ามเปิดใครเปิดจะขังมาด้วย
อืมก็นั่งคุยอย่างสบายอกสบายใจ

มันต้องเข้าถึงมันต้องใกล้ชิดมันต้องเข้าใจกัน

แบบนี้คือแบบไหนแบบเนี้ยอารมณ์ดีใช่ไหม
สบายแต่เวลาท่านแบบของขึ้น
ดุดันคนเรามันก็ต้องมีสองแบบ

ก็พูดตอนหนึ่งนะบอกว่าเนี่ยนะบริหารประเทศมาห้าปี
จากทหารเป็นนายกไม่ได้สู้รบ
แต่ว่าต้องไปต่อสู้กับความยากจน
แม้ว่าเศรษฐกิจไม่ดีนักแต่มันก็ไม่ได้เลวร้ายนี่
พูดมากพูดเยอะแต่ว่าอยากให้รู้ว่าผู้นำประเทศกำลังคิดอะไรอยู่
นะครับก็เป็นกำลังใจแล้วกันครับ
ให้ท่านทำเพื่อประชาชนต่อไป

และพวกพ้องเข้ามาเกี่ยวข้องอย่างที่ท่านได้ว่าเอาไว้นะครับ